ส่วนด้านหนุ่มหล่อไอซ์พาริสค่ะช่วงนี้ก็กำลังฮอตเหมือนกัน
มีผลงานต่อเนื่องตั้งแต่เข้าวงการทั้งงานเพลงหนังละครโอ้โหมีมาให้แฟนได้ชมกันแบบไม่ขาดสายกันเลยค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงว่าไอซ์โหมงานหนักขนาดนี้เดี๋ยวจะแบ่งเวลายังไงนะคะ
มีผลกระทบเรื่องเรียนหรือเปล่าเจ้าตัวถึงขั้นดรอปเรียนแล้วที่คณะนิเทศศาสตร์หลักสูตรนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ

ก็มีมีการซิลเข้าเข้ามาเรียนอีกรอบหนึ่งครับผมก็ตอนนี้ผมก็คือเป็นยังยังเป็นปีหนึ่งอยู่
ก็ปรึกษากับทั้งทั้งทางทางทางที่บ้านด้วยนะครับผมเรื่องเรื่องเวลานะตอนนั้นนะมันหนักมากเหมือนกันเราเราก็เลยตัดสินใจว่าเราว่าเราจะ drop เอาไว้ก่อนครับผมช่วงสิงหาครับผมก็จะกลับไปเรียน
กอบโกยงานให้มากแต่ก็บอกไว้เลยว่ายังกลับไปเรียนแน่นอนในช่วงสิงหาคมนะคะ ค่ะใช่แล้วค่ะ